อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดกาลสินไม่พอใจ
ไม่พอใจใครอะเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินคือมีเรื่องกัน
มีคนไปร้องว่าอดีตผู้ช่วยเนี่ยท่านก่อรั้วเข้าไป
ล้ำที่ดินสาธารณะ เป็นเรื่องครับ ค่ะ
โอ้ยหมาเขาแล้วว่าแบบนั้น มันบ่มันบ่มันคนตอนแล้ว คนคนคนเฮ็ดแล้ว
คนเฮ็ดแล้วมันยอมรับได้ไหม แม่นแม่นบ่ยอมรับ กัน
อันนี้จะวัดเอาไม้นี่ละนี่ บัดนี้สิจัด วัดเอาไม้ เขาถามเขา ไม่หยัง จะเอาไปหยังเนาะ

เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่คือปีแล้วพ่อตอมันก็เฮ็ด

เห็นไหมครับว่าท่านผู้ช่วยถืออะไรไป โอ้โหมีดครับยาว
งานนี้ถึงเลือดครับคุณผู้ชม นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างที่คณะของเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินอำเภอกมลาไสย
และเทศบาลตำบลฆ้องชัยพัฒนากาฬสินธุ์ครับ ไปตรวจสอบรังวัดแนวเขตที่ดินสาธารณะริมถนนในพื้นที่หมู่หกตำบลเหล่าใหญ่ นะครับ
บ้านเหล่าใหญ่ด้วย ไปกับนายสมศักดิ์นาสินส่งท่านผู้ใหญ่บ้านเหล่าใหญ่นั่นแหละหมู่หก
ตำบลคล้องชัยพัฒนากับชาวบ้านในพื้นที่ก็ไปเป็นสักขีพยานกันนี่โอ้โหดูสิครับดูสิครับ ชุลมุน
จู่ในเรืองนาทันเลิศอายุหกสิบห้าอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตะบนคล้องชัยพัฒนา
คือท่านก็มีที่ดินอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะเดินถือมีดพระส่งเสียงโวยวายเข้ามาแต่ไกลเลยมาคุยกับเจ้าหน้าที่
และที่ผมบอกถึงเลือดก็คือใช้มีดฟันไปที่ข้อศอกซ้ายของนายสมศักดิ์ท่านผู้ใหญ่บ้าน
เป็นแผลฉกรรจ์ครับต้องเข้าห้ามกันจับแบบนี้ดูดูดูเลือดดูเลือดนี่ฮะเลือดที่ศอกผู้ใหญ่ครับ แล้วก็รีบนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับตอนนี้ท่านพ้นขีดอันตรายแล้วจากนั้นก็ได้แจ้งตำรวจส
คล้องชัยนะครับ เข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุแล้วแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น นายอำนาจอัมพวานายกเทศมนตรีตำบลคล้องชัยพัฒนาระบุว่า เทศบาลตำบลคล้องชัยพัฒนาได้รับการร้องขอนะครับ
ให้มารังวัดแนวเขตที่ดินสาธารณะในพื้นที่ดังกล่าวหน่อยได้ไหม หลังจากในเรืองคือผู้ก่อเหตุผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะนะ นะครับ
สร้างรั้วรุกล้ำที่ดินสาธารณประโยชน์ระยะทางกว่าหนึ่งร้อยเมตรทำให้ชาวบ้านไม่สามารถเดินผ่านได้ครับ
เป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายปี คาดว่าในเรืองผู้ก่อเหตุจะไม่พอใจเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบจึงก่อเหตุดังกล่าวขึ้นครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุไปพบกับนายพระสิทธิ์วิชาชัยและนางสาวอุบลคีนพันธ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกคนปัจจุบันนะครับที่บ้านเหล่าใหญ่นั่นแหละ
บอกว่าที่ดินเนี่ยนะมีปัญหาข้อพิพาทระหว่างประชาชนในพื้นที่กับในเรืองผู้ก่อเหตุ มาตั้งแต่ปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เนื่องจากที่ดินดังกล่าว
ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยฮะที่เขาเดินสำรวจกันเนี่ย
เป็นทางสาธารณะมีความกว้างสี่เมตรครึ่ง
แล้วอยู่ติด กับที่ดินของในเรืองทั้งสองด้านเลย แต่ในเรืองเนี่ย อยากมาไกล เติบอยู่จ้ะไทบ้านสิ พัฒนา
ปักรั้วนะครับกินแนวเขตสาธารณะเข้ามา
ทำให้ชาวบ้านหนักใจ ไปแจ้งในอำเภอ
ไปแจ้งในอำเภอเพื่อให้รังวัดที่ดินมาโดยตลอด
แต่ไม่เคยดำเนินการได้สำเร็จแม้แต่ครั้งเดียว
ทุกครั้งที่เทศบาลตะบนคล้องชัยพัฒนาสั่งให้รังวัดที่ดิน
ก็มักจะไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดิน
อำเภอกมลาไสยเท่าที่ควรเอาเพราะอะไรล่ะครับเอาลองฟังดูฮะ นี่จ้ะ มีปากเสียงมีเลียงกันน้อยๆกันก็หนีไหมครับบ่ยอมเฮ็ดต่อไหมครับบ่ยอมเฮ็ดงานต่อเลย มาเที่ยวได้ก็เที่ยวนั่น หลายเที่ยวแล้ว อืม จังที่เกิดหมู่บ้านนี่ เพิ่นอาจจะเฮ็ดให้มันแล้วมันก็แล้วอยู่เด้จ้ะ แต่ว่า บ่ฮู้ว่า เพิ่นเปียงเออ แล้วครับการเฮ็ดหมู่บ้านนี่ นี่เพิ่ นบ่เฮ็ดเพิ่นหนีเลย หนีก็บ่บอก
พร้อม อืม หันพยาบาลบ่อยู่ผู้ซอยก็อยู่แม่จ้าหมู่บ้าน ไต้หวันก็อยู่พวกเจ้าหน้าที่เขาเจ้าก็อยู่ทั้งอำเภอทั้ง เทศบาล แต่ว่าหั่นกรมที่ดินถึงนี้บ่เฮ็ด เอาเฮ็ดก็ เจ้าหน้าที่ก็อยู่ แม่น จ้า
คือแล้ว อ้าวแล้วที่เป็นคดีกันแล้วว่ายังไง
พันตำรวจโทอนุวัฒน์บุญวิเศษท่านรองผู้กำกับการสภ.คล้องชัยระบุว่า
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในเรืองผู้ก่อเหตุโอ้โห
ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานนะครับ เพราะที่ฟันแขนไปเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยฮะอืม

เจ็บของผู้ใหญ่สมศักดิ์ตอนนี้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกาลสิน
เนื่องจากบาดแผลที่ถูกฟันมันลึกห้าเซนติเมตรครับคุณผู้ชมลึกห้าเซน
แล้วไปถึงกระดูกข้อศอกเลยนะกระดูกข้อศอกแตกนี่ท่านผู้ใหญ่
เย็บกว่าสามสิบเข็มนะครับซึ่งแผลมันอาจติดเชื้อได้
แต่เบื้องต้นอาการโดยรวมปลอดภัยครับ ค่ะ